ดูชีวิตของแรงงานไทยที่อิสราเอลคนนี้กันหน่อยครับ
เขาถูกกลุ่มกำลังฮามาสเนี่ยนะฮะบุกโจมตีทำร้าย
แบบประชิดตัวเอามีดแทงที่คอของเขาทั้งด้านข้างและด้านหลัง
เขาฮึดสู้ครับมีดเนี่ยหักปักคาลำคอของเขาเลยนะฮะ
สภาพอาการปางตายหลายคนเห็นภาพแบบนี้คิดว่าเขาไม่รอด
ค่ะเขารอดตายนะครับเขาสู้จนรอดตายนะครับ
แล้วก็มีการแชร์ภาพแชร์คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สภาพของคุณวิทยวัฒน์กุลวงครับหรือว่าคุณแจ็คอายุสามสิบสี่ปี
ชาวอุดรธานีเป็นแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลครับ
ถูกกลุ่มกำลังฮามาสบุกมาทำร้ายร่างกายอาการสาหัส
ใช้มีดฟันและแทงจนมีบาดแผลเต็มตัวครับ ดูสภาพหน้าเขาสิครับ
เลือดท่วมเลยแล้วที่น่ากลัวคือบริเวณคอของเขาเนี่ย
ถูกกลุ่มกำลังฮามาสเนี่ยเอามีดปักมีดแทงฮะ
เป็นแผลชะกันทั้งด้านข้างทั้งด้านหลังสู้จนมีดเนี่ยหักคาลำคอนะฮะ
โอ้โหดูสภาพแผลสิครับเนี่ย น่ากลัวมากนะคะ
นอกจากแผลทางกายแล้วเนี่ยแผลในใจของพี่เขาเนี่ย
ใช่ค่ะ อุ้ยตายแล้ว กับเหตุการณ์ที่เผชิญมาเนี่ยนะฮะ
ตอนที่เขาเจอเนี่ยนะครับสภาพตอนนั้นเนี่ย
คือเขาบอกเลยว่าอาการสาหัสมากเพื่อนแรงงานต้องช่วยกันห้ามเลือด
เอาผ้ามากดห้ามเลือดเอาไว้ก่อนตอนนั้นหลายคนเห็นสภาพพี่เขาเป็นแบบนี้
คิดว่ายังไงก็คงไม่รอดน่าจะตายแน่
แต่สุดท้ายรอดครับปฏิหารมีจริงเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
และพี่แจ๊ควิทยาวัฒน์ครับได้ไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก
บอกว่าตอนนี้เขาปลอดภัยแล้วแต่ยังรักษาตัวอยู่ที่โมชาฟนะฮะ
ก็คือพื้นที่ทำการเกษตรสภาพพี่เขาในวันนี้สีหน้าสีตาดูสดชื่นขึ้นนะ
แต่ยังมีแผลอยู่เห็นไหมมิ้นคุณผู้ชม ใช่ค่ะมีที่คอที่หัวที่หางตานะ
แต่ยิ้มออกแล้วนะ ยังพอยิ้มออกและพอจะมีแรงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
พี่ครับมันเกิดอะไรขึ้นไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ปลอดภัยแล้วครับ ตอนนี้มาอยู่โมชาบหลักคิดเกือบไปครับได้หลายแผล อันนี้ก็เพิ่งพามีดออกครับ มีดหักค่ากระโหลก ข้อหลายเข็ม บ่คิดบ่ฝันว่าสิเกิดเรื่องแนวนี้ขึ้น
เออดีครับยังมีลมหายใจ
โชคดีครับที่พี่รอดตายมาได้
ขวัญเอ้ยขวัญมาขอให้แข็งแรงปลอดภัยครับ
พี่เขาบอกเมื่อกี้นี้ในคลิปนะฮะเอามีดปักคากระโหลกอยู่เนี่ย
แล้วโดนแทงโดนปักที่คออีกต่างหากสู้จนมีดหักคาคอแบบนี้นะครับ
โอ้โหเห็นภาพแล้ว ต้องแกล้งตายถึงเอาตัวรอดมาได้มิ้นคุณผู้ชม
ถ้าไม่แกล้งตายเนี่ย อาจจะไม่รอดก็ได้นะ

เหตุการณ์ในวันนั้นครับตอนที่เกิดเหตุเนี่ยทำงานอยู่ในฟาร์มไก่งวงครับ
เพราะว่ามันมีการสู้รบกันเกิดขึ้น

กองกำลังเนี่ยมันจะมาเข้ามาอีกฮะ
ตอนแรกนึกว่าไปกันหมดแล้วเอามันย้อนกลับมาอีก
คราวนี้พอเห็นปั๊บเข้ามาทำร้ายเลยครับ
ใช้มีดพยายามจะปาดคอพี่เขา
เขาตัดสินใจฮึดสู้ครับนาทีนั้น
สู้ให้เต็มกำลังที่สุด
สู้โดยไม่คิดว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าต้องเอาตัวรอดไปให้ได้
ถูกแทงเข้าที่คอที่หลังที่หน้าผาก
จนสลบไปฟื้นขึ้นมาเนี่ยฝืนเดินไป
ทั้งที่เลือดยังเต็มเนื้อเต็มตัวกลับไปที่แคมป์เพื่อขอความช่วยเหลือ
นายจ้างแจ้งเจ้าหน้าที่ทหารอิสราเอลให้พาตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนโทรศัพท์มือถือของพี่เขานั้นกลุ่มฮามาสเอาไปด้วยครับ

ประมาณสองสามชั่วโมงครับมันก็วนกลับมาอีกครับ
มาเห็นช่วงบางไอ้ตอนไอ้สิบโมงเช้าครับ
แล้วก็แล้วมาต่อสู้กันกับเขา

ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับสู้กับเขาอะรู้สึกว่าผมว่าถูกแทงคอแล้ว
สลบไปไม่มีสติหนึ่งชั่วโมงฮะ
จุดนี้ที่เห็นที่ควันเยอะๆเนี่ยนะครับ
อันนี้คือพื้นที่ที่พี่เขาต้องไปทำงาน
แล้วควันนี่ไม่ใช่แบบท่อจากโรงงานหรืออะไรนะคะ
จรวดและการสู้รบนะคะนั่นน่ะ

เผาทำลาย ต่างๆนะ ขึ้นเป็น จุดเป็นจุดเป็นจุด ทีๆ ใกล้ๆกันแบบ นั้นนะฮะ โอ้ ห้อง ผมจะ เป็นจังไดอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่ใกล้ๆจุดนี้ละ
อีกคลิปหนึ่งครับเพื่อนๆแรงงานไทยที่อิสราเอลนั้น
โพสต์อัปเดตเอาไว้ให้กลุ่มคนไทยที่ติดตามข่าวได้ดูกันว่า
ตอนนี้เนี่ยพี่วิทยาวัฒน์คนเจ็บเนี่ยอาการแข็งแรงดีขึ้นแล้วนะ
รอเวลาที่จะได้กลับประเทศไทยลองดูแล้วแผลก็ค่อยแห้งขึ้นนะฮะ
แล้วก็ปลาสเตอร์ที่แปะไว้ที่หน้าก่อนหน้านี้ก็เหลือน้อยลงแล้ว

ดูครับโดนปาดเย็บ นี่คือถูกทำร้ายนะครับ โดนแม็กเย็บด้วยเหรอ
นี่ครับคือพี่น้องคนไทยเราที่รอดพ้น อ๋อ ยอดดู สองพันกว่าครั้ง อ๋อครับที่
รอดรอดพ้นจากการถูกทำร้ายนะครับของ ผู้ก่อการร้ายนะครับ
ดูแผลจากการทำร้ายนะครับ นี่เย็บเยอะมากเลยนะครับ
ก็ยังแข็งแรงนะครับสภาพจิตใจก็ยังแข็งแรงนะครับ
ยังแข็งแรงดีครับบางจุดแผลคือใช้เข็มเย็บ

ล่าสุดครับคุณออสซี่ดนรวีได้พูดคุยกับคุณวาสนาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
เป็นภรรยาของพี่วิทยาวัฒน์นี่แหละเธอบอกว่า
หลังจากรู้ข่าวว่ามีการสู้รบกันพยายามติดต่อหาสามีของเธอ
ตอนนั้นเนี่ยเห็นว่าสามีกำลังไลฟ์เฟซบุ๊ก
มีเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองแล้วก็แคมป์คนงาน
เธอยังบอกเลยว่าโอ๊ยไปก่อนเถอะสูไปหลบในจุดที่ปลอดภัยก่อน
หลังจากนั้นไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยครับ
กระวนกระวายใจมากกินไม่ได้นอนไม่หลับร้องไห้เป็นห่วง
ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
เหตุการณ์ไฟเริ่มมาแล้วไงเริ่มรู้ว่าสถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยดีแล้ว
จนกระทั่ง สิบเอ็ด ตุลาเมื่อวานนี้เธอเห็นใน เฟซบุ๊ก
บอกว่ามีล่ามประกาศหาญาติของนายวิทยวัฒน์
เธอก็เลยติดต่อไปครับแล้วก็รู้ข่าวว่าสามีบาดเจ็บ
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลพอถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เธอบอกว่ามันหลายความรู้สึกมากเลยมิ้นคุณผู้ชม
มันมีทั้งความรู้สึกตกใจ ความรู้สึกดีใจที่ปลอดภัยนะ
ความรู้สึกสงสารเป็นห่วงสารพัดเลย
กับเหตุการณ์ที่สามีเธอต้องมาเผชิญแบบนี้
เธอบอกว่าถ้าหากเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วเนี่ย
ใจจริงไม่อยากให้กลับไปอิสราเอลอีกแล้ว
ถ้าต้องไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบนั้นอีกเข็ดแล้วฮะ

เขาก็บุกเข้าไปในคอกติดต่อบ่ได้สามมื้อหนูกินบ่ได้หนูกินบ่ได้นอนบ่หลับหนูนอน หนูนอนตีสองตื่นตีห้าเขาสิติดต่อมาตอนใด เขาเป็นจั่งใดก็ฮู้ว่าเขาไปหาหมอแล้วล่ะ

รู้ว่ามันแผลมัน
บ่จั่ง ซี้แหม ห่วงห่วงในการรอคอย รอคอยการติดต่อบ่ได้นี่ล่ะห่วงเนาะ
สำคัญ ถ้าแฟนกลับมาแล้ว

กลัวดีกว่าไปเสี่ยงแบบนี้นะจ๊ะ คุณออสซี่นรวียังได้คุยกับเจ้าตัวก็คือคุณแจ็คด้วยนะคะ

เพราะว่าเล่ารายละเอียดให้คุณออสซี่ฟังหมดเลยว่า

วินาทีประสบเหตุที่ประจันหน้ากลุ่มฮามาสจะเจออะไรบ้าง

เขาถูกบังคับให้นั่งคุกเข่าแล้วก็เอามือประสานที่ไทยทอย
แต่ว่าเขาขัดขืนเลยเกิดการต่อสู้กันขึ้นค่ะ
ที่เขาบอกสู้กันนานประมาณหนึ่งชั่วโมงนั้นน่ะ
เขาก็ยอมแบบทำทุกอย่างเลยอะสู้เต็มที่เลยนะคะ

จนกระทั่งเขาพลาดท่าค่ะถูกอีกฝ่าย
เอามีดแทงเข้าที่คอแล้วก็ปักลงไปที่หัว

แต่ยังไงก็ต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้
คิดอย่างเดียวว่าสู้ก็ตายไม่สู้ก็ตาย
มีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นสู้ให้มันสุดใจดีกว่า

คุณรู้ไหมคุณแจ๊คเขาทำยังไง ไอ้ที่ว่ามันหักคาอยู่ใช่ปะ ทำไงฮะ

พี่คือณตอนนั้นมันเป็นสัญชาติยาน
หรือเป็นอะไรพี่ถึงสู้ได้ขนาดนี้

ทักษะการต่อสู้เนี่ยเขาได้มาตอนเป็นทหารรักษาพระองค์

แล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่เขาเล่าค่ะเลือดคงออกเยอะเนอะ
อีกฝ่ายก็เลยเข้าใจว่าเขาตายไปแล้ว

แล้วพอฟื้นเนี่ยก็ค่อยพาร่างของตัวเองเนี่ยล้มลุกลุกคลาน
ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแรงงานชาวไทยในที่พัก
แต่มันก็จะมานั่งให้ให้ผมหมอบลงพื้น
แต่ว่าผมไม่ไม่นั่งครับไม่หมอบ
ผมเลยตัดสินใจสู้ด้วยมือเปล่าครับ ครับ
กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นานไหม

แล้วแล้วตอนนั้นตอนนั้นเราก็โดนแทงคอแล้วอะนะ
ครับแทงโดนแทงแล้วครับโดนแทงแล้ว

จับมีด ก็หัก อ่า
หักมีดนะครับเสียเลือดมากครับเสียเสียเลือดมากผมก็
สลบไปเลยครับเขานึกว่าผมตายแล้ว เขาก็เลยไม่ซ้ำครับ สู้แบบสู้ให้สุดแล้วก็ ไม่อยากตายที่นี่ครับ ถ้าจะตายไปตายที่บ้านดีกว่าครับ

คุณรัสซี่ยังได้คุยกับแม่ยายของคุณแจ๊คด้วยนะครับ

ก่อนหน้านี้เนี่ยเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ
บนมาแทบจะทุกศาลเลยแทบจะทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ครอบครัวให้ความเคารพนับถือขอให้แจ็คเนี่ยปลอดภัย
ถ้าแจ๊ครอดตายเนี่ยบอกจะเอาหัวหมูสามหัวไปถวายแก้บนนะคะ
นี่พอรู้ว่าแจ๊คปลอดภัยแล้วก็โล่งใจ

เพราะว่าอยากให้แจ๊คเดินทางกลับมาประเทศไทยให้เร็วที่สุด

คิดอะไรขอให้ลูกรอดอย่างเดียวรอดกลับ มา รอดกลับมาอย่างเดียว ขออย่างเดียวขอให้ลูกกลับมายกขึ้นมือไหว้ขอให้มาขอให้ปลอดภัยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ อืม อืม ครับ เท่าที่ผ่านมาลูกเขยเป็นคนนิสัยยังไงบ้าง อืมนิสัยดี นิสัยดี แกเป็นนิสัยเป็นเด็กนิสัยดีแล้วก็เวลาหากับข้าวกับปลาหาปลาหาอะไรมา
เขาก็ทำให้ให้แม่กิน

ฟันรอรู้สึกว่าทำไมมันช้าจัง

ไม่คิดอะไรขอให้ลูกรอดอย่างเดียวรอดกลับมา

หลังจากที่ให้สัมภาษณ์ ออสซี่เสร็จเรียบร้อยขออย่างเดียว
แล้วครับ นี่ฮะ ขึ้นมือไหว้ขอ มาขอให้ปลอดภัย
แม่ยายพาคุณออสซี่ไปดูศาลครับ
เพราะว่าแม่ยายไปกราบไหว้บนบาน
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกปักรักษาลูกเขยให้รอดปลอดภัยฮะ
คุณออสซี่ก็เดินตามแม่ยายขึ้นไปด้วยนะครับ
แม่ยายบอกว่าจุดทูปเก้าดอกขอให้เทพเทวดาประจำตัว
ปกปักรักษาลูกเขยขอให้ลูกเขยปลอดภัย
แล้วก็บอกด้วยว่าทันทีที่ลูกเขยได้กลับมา
เดี๋ยวจะแก้บนด้วยหัวหมูสามหัวทันที

ณวินาทีนี้เนี่ยทำยังไงก็ได้ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัย
คนที่บ้านคิดถึงเป็นห่วงมากนะฮะ